ดูเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะเขาบอกว่าอยู่ดีเนี่ยอยู่ที่บ้านแล้วมีรถคันหนึ่งขับไป
ขับไปลงไปเรียกไอ้อ้นมึงออกมาดิ
พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นโดนยิงปุงปังปุงปังปุงปังและแถมยังเอาปืนไปจ่อยิงซ้ำต่อหน้าแม่เขาด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่พอรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงก็ไปเลยค่ะ
ไปที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะคะที่เกิดเหตุตรงนั้นอยู่ตรงถนนใกล้สวนยางพารา
ศพคนที่นอนเสียชีวิตอยู่ท่ามกลางสายฝนด้วยนะ
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดใส่เสื้อแขนยาวลายพรางกางเกงยีนขายาว
ชื่อนายสมพรชูวงค่ะหรือว่าในอ้นอายุสามสิบปี
เขาถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมถูกยิงถึงห้านัด
ตรงเอวสองนัดชายโครงขวาหนึ่งนัดและกลางหน้าอกหนึ่งนัดและยังมีต้นขาซ้ายอีกหนึ่งนัด

แล้วที่เอวเอวของในอ้นคนนี้เห็นว่ามีมีดยาวสักประมาณแปดนิ้วเหน็บอยู่ด้วยค่ะ
ที่เกิดเหตุยังมีปลอกกระสุนปืนเนี่ยตกอยู่ประมาณสักหกปลอก
ทีนี้ต่อมาค่ะแม่ของในอ้นคนตายเนี่ยเดินทางมาดูศพลูกชาย
ตอนที่แม่มาเห็นศพลูกชายนี่ถึงกับร้องไห้เป็นลมแทบช็อกหมดสติเลยทีเดียวไปดูค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับนายอ้นใครยิงอ้นแล้วสาเหตุมาจากอะไร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปตามหาเรื่องนี้และไปหาคำตอบค่ะ
ไปสอบถามแม่ของในอ้นคนที่นอนร้องไห้เมื่อกี้ล่ะค่ะ
นางบุญศรีฉิมเรืองอายุห้าสิบสองปี
คือแม่บอกแบบนี้วันเกิดเหตุเห็นรถกระบะสีขาวเป็นรถของคนร้าย
แม่บอกแม่รู้เลยนายคนนี้ชื่ออะไรนายคนนี้ชื่อในเจิด
ขับมาจอดที่บริเวณหน้าบ้านจากนั้นในเจิดเดินไปเรียกลูกชายอ้น
มึงออกมานี่หลังจากนั้นอ้นเดินออกไปและถามมีอะไร
แม่เล่าบอกว่านี่แหละค่ะยังไม่ทันจะได้พูดคุยอะไรกัน
แม่บอกเจิดชักปืนจ่อยิงอ้นลูกชายสองนัด
แม่เห็นแบบนั้นวิ่งเข้ามานะคะแล้วตะโกนห้าม
ขอร้องบอกยาเจิดยาเจิดมายิงลูกแม่ทำไม
แม่บอกเจิดไม่ฟังแล้วยิงซ้ำอีกสองนัด
แล้วตอนที่ยิงซ้ำรอบนี้ต่อหน้าต่อตาแม่ในระยะเผาขนด้วย
หลังจากนั้นเจิดค่ะหันปอกหันปากกระบอกปืนขึ้นมาจ่อหัวอ้น
จะยิงซ้ำอีกแม่บอกกะจะให้ตายคาที่เลย
แม่ร้องกรี๊ดร้องไห้แทบขาดใจแล้วอ้อนวอนบอกเจิดอย่าทำอ้น
สุดท้ายเจิดใจอ่อนนะคะไม่ได้ยิงซ้ำรอบนี้
แล้วเดินกลับขึ้นรถไปอย่างใจเย็นแม่บอกแบบนี้
ส่วนอ้นนอนจมกองเลือดแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ตึงมันนั่นมาเลยหน้าแม่มันเลยมันตึงมันน้ำตายิงอีเขาอีเล่งไปที่หัวแล้วแม่ว่าที่แม่เลยใช่ตาแม่นะตึงแม่ว่าอย่าตั้มอย่าตั้มแม่ก็ร้องอย่าตั้มตึงมันก็ อันอันเดินตัวเลยขึ้นรถ

คนตายยืนให้สัมภาษณ์พูดคุยคุณสุชาดา
ก็ร้องไห้แทบเป็นแทบตายบอกเลยว่ารับไม่ได้มันบาดใจแม่
เห็นแบบจะเพราะลูกตายต่อหน้าต่อตา
เราไปฟังความทางฝั่งของในเจิดกันบ้าง
คุณสุชาดาก็เดินทางไปที่บ้านของในเจิดค่ะไปเจอกับใคร
เจอกับคุณโบค่ะซึ่งเป็นภรรยาของในเจิด
คุณโบบอกแบบนี้บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยคือสามีหลบไปตั้งหลัก
บอกว่าเดี๋ยวเตรียมตัวจะมอบตัวกับตำรวจละ
สามีเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณโบบอกต่อนะคะเมียในเจิด
บอกว่าสามีทำอาชีพประมูลปาล์ม
โดยสวนปามเนี่ยจะอยู่ใกล้กับบ้านของในอ้นนั่นแหละ
จริงก่อนหน้าก็มีการจ้างในอ้นมาให้ช่วยเฝ้าสวนปามให้
คืนก่อนเกิดเหตุอันนี้ตามคำบอกเล่าของโบเมียในเจิดมือปืนนะ
บอกว่าปาล์มในสวนมันหายไปแล้วมันก็มีเครื่องตัดไม้หายไปด้วยหนึ่งเครื่อง
ก็ไล่ไปถามลูกน้องคนอื่นเจอก็ไปถามลูกน้อง
เห็นไหมนู่นนี่ทำไมปาล์มหายไป
ปรากฏว่าลูกน้องคนอื่นบอกแบบนี้ว่าเห็นอ้นเนี่ยอยู่กับเครื่องตัดไม้เป็นคนสุดท้าย
เขาก็เลยเข้าไปถามในอ้นว่าเอาเครื่องตัดไม้ไปหรือเปล่า
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุให้ความไม่พอใจกัน
ไม่พอใจกระชากคอเสื้อในเจิดและจะเอามีดมาฟันด้วยนะคะ
อันนี้เมียในเจิดบอกนะ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เจิดเนี่ยจะต้องยิงปืนสวนเพื่อป้องกันตัว
เธอบอกแบบนี้ว่าถ้าไม่ยิงเชื่อว่าสามีอาจจะถูกมีดฟันตาย
ฟังเมียในเจิดพูดต่อค่ะ
ลูกน้องคนที่สองบอกว่าอ้นเป็นคนที่ว่า ดับแต่งเครื่องอยู่ตอนนั้นน่ะนะ
แล้วก็คือถามลูกน้องคนที่สองอะนะ
แล้วทีนี้ก็พี่เจิดก็บอกว่าแกก็ไปที่บ้าน
ไปถามดูว่าเครื่องไปไหนเอาไปไหม
แล้วก็เขาเขาก็คุยแบบแบบ

กระชากเสื้อแล้วก็เอามีดจะควัน

น้องมันส่งเฟสมาให้น้องมันส่งบอกว่า
เออมีจาปาต้า ที่ตัวอ้น

คือเรายังทำใจไม่ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิด
คือมันเราไม่คิดว่าจะเกิดด้วยซ้ำไป

ตอนนี้ตำรวจเนี่ยตามตัวในเจิดได้หรือยัง

ในบันเจิดแสนกันค่ะอายุสี่สิบเจ็ดปี
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและยังมีเรื่องของข้อหาอาวุธปืนอีกต่างหาก
ตอนนี้ตำรวจตำรวจบอกว่าเบื้องต้นสันนิษฐานแบบนี้
ดูแล้วมันน่าจะสอดคล้องกับที่เมียในเจิดเล่าด้วยนะ
มันเป็นเรื่องของการแอบไปขโมยตัดผลปาล์มของในเจิด
ซึ่งอาจจะมีปัญหาจากการไปสอบถามพูดคุยกัน
แต่กลายเป็นว่าเกิดเรื่องทะเลาวิวาสแล้วชักปืนยิงกันนั่นเอง
ส่วนเขาบอกว่าในเจิดเนี่ยตัวคนก่อเหตุมือปืนนะคะ

แล้วก็ยังเป็นน้องชายของนายกอบตแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งใหญ่
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะเร่งจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ส่วนเรื่องของการขโมยของแม่ของในอ้นล่ะบอกว่าอะไร

ว่ามันมีการขโมยของขโมยปาล์มขโมยอะไรกัน

ไม่เห็นแม้กระทั่งไอ้เครื่องตัดไม้หรือผลปาล์ม
แต่แม่ก็พูดใครจะพูดพูดได้
เพราะลูกแม่ตายไปแล้วค่ะ